คุณผู้ชมคะวันนี้สบคแถลงช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่ง

ส่วนหนึ่งก็คือเป็นปกติอยู่แล้วแถลงยอดผู้ติดเชื้อ
อีกส่วนหนึ่งคือมาตรการการผ่อนปลน
ที่จะเกิดขึ้นในห่วงเดือนสองเดือนนี้

ดูตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในไทยก่อนละกันนะคะ
โดยคุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคแถลง
ว่าวันนี้มีผู้ป่วยใหม่เจ็ดราย
เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่พบจากการค้นหาเชิงรุกสี่ราย
ก็ที่ภูเก็ตสามรายที่กระบี่หนึ่งรายเนี่ยนะคะ
แล้วก็เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่กลับมาจากต่างประเทศ
คือเดินทางกลับมาจากมาเลเซีย
มากักตัวอยู่ที่สถานกักตัวของรัฐในกรุงเทพมหานคร
มีสามรายรวมทั้งหมดแล้วก็คือเจ็ดรายนะคะ
ส่วนผู้ป่วยที่รักษาหายก็มีเพิ่มขึ้นวันนี้ ยี่สิบสอง ราย
ไม่มีตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะคะ
ผู้ป่วยสะสมทั้งหมด สองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ราย
กลับบ้านแล้ว สองพันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ราย ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอีก สองร้อยสิบสาม ราย
ส่วนการเสียชีวิตสะสมนี้ตัวเลขยังอยู่ที่เท่าเดิมคือ ห้าสิบสี่ รายนะคะ
ตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ต่ำสิบมาสี่วันแล้วนะ
ใช่ค่ะ ทีนี้เรื่องนี้คือสิ่งที่แถลงเป็นปกติ
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่คนจับตารอดูอยู่

เลขาสมชสภาความมั่นคงแห่งชาติ
เลขาธิการสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม

ก็ต้องดูเรื่องของเศรษฐกิจและความมั่นคงด้วย
ปรากฏว่าได้มีการอนุญาตให้ หก กิจการ

อันนี้เราก็สรุปให้คุณผู้ชมได้ทราบไปในช่วงที่แถลงแล้วล่ะ
แต่เรามาสรุปอีกครั้งว่า หก กิจกรรมนั้นมีอะไรบ้าง
ตลาดทั้งตลาดสดตลาดน้ำถนนคนเดินและแผงรอย

ร้านอาหารนอกห้างริมทางรถเข็นหาบเร่

กิจการค้าปลีกส่งซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อ

ร้านขายปลีกธุรกิจสื่อสารคมนาคม
แล้วก็อันนี้อันนี้อยู่ในกลุ่มที่สาม สี่เนี่ย
กิจกรรมในสวนสาธารณะเว้นกิจกรรมการเล่นเป็นทีม
หรือกิจกรรมที่มีการแข่งขัน

คือร้านตัดผมเสริมสวยเฉพาะตัดสะใด

เช่นร้านตัดขนสัตว์และรับฝากเลี้ยงสัตว์
อันนี้นะฮะก็สามารถที่เปิดได้

ส่วนเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
บอกว่าก็จะมีมาตรการงดขายเครื่องดื่มแอลกอฮอลกันต่อเลย
ก็จริงถ้าจะหมดอายุหมดคำสั่ง

ส่วนเรื่องของการเดินทางระหว่างประเทศ
เลขาสมชสภาความมั่นคงแห่งชาติก็บอกว่ายังไม่ผ่อนปลนใดทั้งสิ้น
เพราะการเดินทางยังไม่ปลอดภัยอยู่
ทีนี้พูดถึงเรื่องพวกกิจการกิจกรรมที่จะเปิด
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะเขาจะแบ่งเป็นสี่เฟส
เฟสก็คือความเสี่ยงต่ำสุดความเสี่ยงต่ำ
ความเสี่ยงปานกลางแล้วก็ความเสี่ยงสูง
ทีนี้แต่ละเฟสที่เปิดได้อันนี้ที่เริ่มเปิดก่อนสามพฤษภาคม
เป็นกิจการกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่ำสุด
เขาก็เลยจะให้เปิดก่อนคือวันที่สามพฤษภาคม
หลังจากนี้จะรอดูไปอีกสิบสี่วัน
ถ้า สิบสี่ วันตัวเลขผู้ติดเชื้อยังทรงๆอยู่
ที่เลขหลักเดียวแบบนี้ก็จะเขยิบไปที่เฟสที่สอง
คือกิจการกิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่ำรองลงมา อ่าฮะ
แล้วหลังจากนั้นก็จะดูไปอีกเอาง่ายค่ะคุณผู้ชม

ดังนั้นกว่าจะเปิดครบทุกกิจการครบทุกกิจกรรมได้

ใช่อย่างเช่นร้านอาหารเปิดได้ร้านอาหารทั่วไป
เกินสองคูหาเปิดได้แต่ถามว่าห้างเปิดได้หรือยัง

ก็ยังก็ต้องดูเป็นเฟสไป
ท่านอาจจะเป็นเฟสที่สองในการที่จะให้ร้านอาหารในห้างเปิดก็ได้
ใช่ค่ะถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยทางสิงคโปร์เขาบอกมาว่า
บ้านเราจะกลับสู่ภาวะปกติเดือนมิถุนายน
แต่ถ้าเกิดเรายังร่วมมือร่วมใจกันอยู่เนี่ย

แล้วกรอบหลักที่สบคเขาวางไว้นี่คือเป็นกรอบคร่าว
รายละเอียดของแต่ละจังหวัดนี้ต้องดูแต่ละจังหวัดอีกทีหนึ่ง
ใช่นะฮะก็จังหวัดก็ต้องตอบสนองทางพรกรฉุกเฉิน
ที่มีประกาศออกไปด้วยนะครับ